ภาได้ยินข่าวเมาส์แบบมีหลักฐานยืนยันเป็น
ชทไลน์ของนักร้องดังเคยหล่อ มีข่าวข่าวเช้าโชว์เรื่องซุกกิ๊กจนถึงขั้นต้องเลิกกับแฟนที่คบกันมาหลายปี อะ อะเล่าเล่าเรื่องของเรื่องก็ Oh
ตามกรีดปกติถ่ายรูปคู่บ้างตามประสา
วันดีคืนดีกลับแชทมาชม

หลังจากนั้นก็นัดเจอแบบลับอย่าบอกใคร
วันก่งวันเกิดมีของขวัญ
ให้รู้รหัสลับกันสองคน
รู้ตัวอีกทีก็มานอนดิ้นบนเตียง

จะว่าไปน้องเอฟซีก็ยอมรับ
ผิดเองที่ใจง่ายกลายเป็นของฟรี
แต่ที่ฉี่ช้ำเนี่ยก็เพราะรู้ว่า
มีชะนีแฟนคลับคนอื่นก็โดนมุกนี้หลายสิบคน
โอ๊ยพูดแล้วฉี่ช้ำ
ล่าสุดน้องแฟนคลับพยาบาลคนสวยขอบาย

อย่ามั่วมากนะคะว่างไปตรวจเลือดบ้างก็ดี
หุยแรงเวอร์

แฉแหลกแยกวิภา